ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยคุณผู้ชมไม่มีหมานะไม่มีหมาบอกก่อนนะแต่มาเป็นหมู่
มากันเก้าคนครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปรุมยำหนุ่มปวชซะน่วมเลยอะ
นี่คุณผู้ชมจะเห็นกล้องวงจรปิดนี่บึงมาแล้ว
มากันสักสามสี่คันนะคุณผู้ชมมาจอดรออยู่แล้วตรง ข้างบนสุดของกล้องนั่นน่ะ
ผู้บาดเจ็บครับ คนนั้นเนี่ยเขานั่งอยู่กับเพื่อนอยู่นะ ค่ะ
นี่แล้วก็เข้าไปล้อมเลยเข้าไปรุมล้อมไว้แบบนี้เลยครับ
ตรงนี้คือสาราริมทางหน้าบ้านหลังหนึ่งแล้วก็มีการรุมทำร้าย
เอาขวดน้ำมันจุดไฟปลาใส่วัยรุ่นคนนั้นด้วยแล้วกลุ่มที่มากับมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ก็ขี่รถหลบหนีไปเหตุการณ์เกิดสี่ทุ่มวันที่ยี่สิบเอ็ด
กรกฎาคมที่อำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีครับ ต่อมาเนี่ย
คุณสุกัญญาเป็นแม่ของน้องที่โดนทำร้ายนะก็พาน้องเออายุสิบห้าปีที่โดนทำร้ายเนี่ย
มาร้องกับนักข่าว มาโชว์รอยแผลที่ข้อเท้าแล้วก็นิ้วมือ
ที่โดนไฟลวกหลังจากโดนไอ้กลุ่มนั้นมาทำร้ายเอาครับ
คุณแม่สุกัญญาเล่าให้ฟังวันนั้นน่ะลูกชายแม่นะโดนเก้าคนมารุมเอา
ตอนที่นั่งเล่นอยู่สาราหน้าบ้านกับกลุ่มเพื่อนอีกหกคน
และอีกเก้าคนที่มารุมทำร้ายโอ้โหนักข่าวมันถือมีดดาบมาเกือบทุกคนเลย
มาถึงก็รุมกระทืบแล้วเอาคุณผู้ชมนึกภาพนะ
เอาเท้าเหยียบหน้าเอาไว้ เหยียบหน้าลูกชายแม่ไว้โอ้ย
แล้วเอาสันมีดรุมตีรุมตี
เอาเพื่อนก็อยู่ไม่ใช่เหรอเพื่อนไม่ช่วยเหรอ
เพื่อนไม่ช่วยครับไม่กล้าช่วยไงคุณผู้ชมเพราะทุกฝ่าย
ทุกคนที่มาจากฝ่ายที่มาทำร้ายเนี่ยเขามีมีดดาบกันมาทุกคนเลย
แถมขู่ด้วยจะทำร้ายสุดท้ายเนี่ยฝั่งนั้นจุดไฟใส่ขวดน้ำมัน
ปลาใส่ลูกแม่ด้วยไปฟังคุณแม่สุกัญญาหน่อยครับ
ก็มาถามว่า ใครปุริเส เด็กกลุ่มนี้ก็ตอบว่าไม่มีครับ ถามสองครั้ง ถามเสร็จ ลงรถได้ยันเลยพี่ ยันเสร็จ คนตีก็ตีคนเตะก็เตะ หลังจากนั้นปาระเบิดขวดน้ำมันใส่
ขวดแรกไม่แตกขวดสองไม่แตก แตกขวดสามลงพื้น

วิ่งไปเปลี่ยนกางเกงในบ้านก่อนเพราะว่าโดนไฟลวกที่ข้อเท้าแล้ว
ก็เลยพาน้องเอไปโรงพยาบาลครับก่อนจะไปแจ้งความกับตำรวจ
ตอนนี้ตำรวจบอกรู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นที่มาทำร้ายแล้วนะเจ็ดคน
แล้วก็มีญาติผู้ก่อเหตุติดต่อขอชดใช้ค่ารักษาพยาบาล
แต่ฝั่งคุณแม่สุกัญญาบอกไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องการเงิน
เพราะเด็กกลุ่มนั้นที่มาทำร้ายลูกแม่เนี่ยมันเกเร
เดี๋ยวพอจ่ายเงินมาปุ๊บเดี๋ยวเรื่องมันก็จบไง

อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะถ้าขวดน้ำมันมันระเบิดใส่ร่างลูกแม่เนี่ย

ส่วนน้องเออายุสิบห้าปีก็บอกว่าผมมาเรียนอยู่ชั้นปวชปีหนึ่ง

แต่เคยไปเที่ยวเล่นกับกลุ่มรุ่นพี่ที่งานบวชในอำเภอกุมภาวาปี
ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุกับรุ่นพี่ของเขาเนี่ย

ไม่ได้ไปผสมวงด้วยไม่ได้ไปร่วมวงไปต่อยอะไรด้วย
ผมก็เลยว่านะคิดว่ากลุ่มคู่อริรุ่นพี่คงเข้าใจผิดแหละ
แล้วก็ตามมาแก้แค้นผมถึงที่บ้านครับคุณผู้ชม